เอ้าปัญหาคลาสสิกเรื่องที่จอดรถคุณเคยเจอไหมคะ
เคยไหมเคยโดนบีบแตรจังหวะว่าแบบทำไมไม่ออกสักทีจะจอดแทนอยู่เนี่ย
ไม่ปกติเวลาที่ดิฉันขึ้นรถแล้วดิฉันพยายามที่จะขับรถออกไปให้เร็วที่สุด

ผู้หญิงคนนึงเนี่ยเดินกลับมาที่ขึ้นรถแล้วก็เห็นแล้วว่ามีรถคันหนึ่ง
มาแล้วเขาก็พยายามเหมือนกับจะจอดเข้า

ข้างว่างนะแต่เหมือนจะจอดแล้วไม่พ้นยังไงไม่รู้สุด
ท้ายจอดขวางหน้ารถเธอแล้วเกิดอะไรขึ้นไปฟังเขาคุยกันก่อนค่ะ แล้วทำไมคุณไม่ออกเลยล่ะ ผมก็เหมือนกันผมก็นั่งรออยู่ ผมเหมือนกับผมมีสิทธิ์เหมือนกัน แต่นี่ผมผมจอด เอาหนูคุยธุระอยู่ คนเรามีสิทธิ์จะคุย
ถูกต้องอะไร รู้ไหมอายุเท่าไหร่แล้ว ให้เกียรติหนูจอดตรงนี้ตั้งนานไม่กล้าปิ้นนะ ค่ะ เข้าใจค่ะ ก็หนูคุย ธุระอยู่ แล้วคุณให้ ก็คุยธุระคุณก็สองกันรถอะ

ผมวนมากี่เที่ยวมันไม่มีที่จอดที่มันรออยู่
ก็ผมปล่อยให้คุณเหมือนกัน เขาปล่อยเหมือนกัน ไม่ไปธุระแล้วเข้ากวนเรา ไม่เป็นไรค่ะพี่ปล่อยเขา จะได้ไปธุระ
นี่ค่ะก็คนที่ถ่ายคลิปเนี่ยคือ
ผู้หญิงที่จอดรถอยู่แล้วก็โดนจอดขวาง

เหตุการณ์เกิดขึ้นที่ลานจอดรถตลาดนัดปากซอยหาทัยราชมีนบุรีกรุงเทพเนี่ยแหละค่ะ
เธอเล่าเหตุการณ์เอาฟังเหตุการณ์ฝ่ายผู้หญิงที่เป็นคนถ่ายคลิปก่อนนะ
เธอเล่าบอกว่าเธอไปตัดผมตัดผมเสร็จปุ๊บก็เดินกลับไปขึ้นรถ
ก็ถูกคุณลุงผู้ชายเสื้อขาวคนนี้บีบแตรปิ้นใส่หนึ่งครั้ง
เธอก็หันไปมองว่าเอ๊ะเกิดอะไรขึ้นแล้วเดินขึ้นรถ
จากนั้นก็นั่งพิมพ์ข้อความส่งหาแฟนบอกว่าเสร็จแล้วนะกำลังจะกลับบ้านแล้ว
แล้วอยู่ผู้ชายเสื้อขาวคนนี้ก็เลี้ยวรถเหมือนจะมาจอดที่ซองว่างด้านข้างเห็นไหมคะ
ตรงนั้นเธอมีซองว่างอยู่หนึ่งซอง เลี้ยวเข้ามาแต่เหมือนเขาเลี้ยวไม่พ้นก็เลยเกิดอาการหัวร้อน ค่ะ
แล้วก็ขับมาจอดขวางหน้ารถเธอเธอก็เลยต้องลงไปบอกว่าแบบขอโทษนะคะช่วยขยับรถหน่อยค่ะเดี๋ยวหนูจะออก
กลายเป็นว่าลงมาต่อว่ากันตามคลิปนี้เลยค่ะว่าเนี่ยนั่งคุยนั่งเล่นโทรศัพท์อะไรอยู่ได้ตั้งนานทำไมไม่รีบออกไปล่ะเขารอจะจอดอยู่วนหลายรอบแล้ว
เธอก็บอกว่าที่จอดข้างก็ว่างทำไมคุณลุงไม่เข้าล่ะคะเขาก็มัวแต่พูดเรื่องว่าเออเนี่ยหนูไม่ยอมออกสักทีหนูมัวแต่คุยโทรศัพท์
ซึ่งเอาจริงน้องเขาบอกหนูคุยอยู่แค่ห้านาทีพี่หนูไม่ได้คุยนานขนาดนั้นเลยแล้วก็บานปลายถึงขั้นจะท้าตำรวจมาเคลียร์
แต่ว่าในคลิปก็จะเห็นผู้หญิงอีกคนนึงที่พยายามห้ามปรามผู้ชายคนนี้
คิดว่าน่าจะเป็นลูกสาวเพราะว่าเรียกพ่อบอกเออพ่อพอแล้วเขาก็ลงมาขอโทษแล้วเออพอเธออะไรแบบนี้นะคะ

คะ ตอนแรกหนูก็งงค่ะ แต่ว่ามาจอดรถขวางหนูแล้วก็มาพูดจาไม่ดีใส่หนูค่ะว่าเป็นเด็กเมื่อวานซืนบ้างจะสั่งสอนบ้าง ค่ะ
หนูก็เลยจะหากล้องอะค่ะเพื่อยืนยันหลักฐานว่าเหตุการณ์มันเป็นมายังไงแล้วเขาทำเกินกว่าเหตุจริงหรือเปล่าคะอันนี้หนูก็ว่าหนูไม่ผิดนะคะเพราะหนูก็จอดอยู่ในช่องของหนูไม่ได้ไปล้ำเส้นเขาหนูยืนยันว่าหนูอยู่ในรถไม่ถึงไม่ถึงห้านาที
นี่คือน้องบอกน้องก็งงจริงอะนะคะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้น ยี่สิบสี่ พฤศจิกายนค่ะ
น้องบอกว่าก็คือถ่ายคลิปเป็นหลักฐานแล้วในโทรศัพท์ของเธอเอง
แต่เดี๋ยวหลังจากนี้จะไปขอภาพจากกล้องวงจรปิดที่ตลาดเอาไว้เป็นหลักฐานด้วย
ถ้าฝั่งคู่กรณีไม่ยอมจบเรื่องหรือว่ามาคุกคามมาเกาะกวนอะไรอีก
เธอก็บอกว่าเธอจะแจ้งความเพราะอย่างที่เธอยืนยันว่าเธอรู้สึกว่า
ครั้งนี้เธอไม่ผิดทุกคนก็มีสิทธิ์ที่จะคุยโทรศัพท์
หรือคุยธุระในรถไม่ใช่เหรอ ค่ะ
แต่เรื่องนี้อย่างที่บอกนะคะเวลามันมีคลิปมีอะไรออกมาเนี่ย
อย่าเพิ่งรีบออกตัวแรงค่ะรอฟังความทั้งสองข้างด้วยจริง
เราก็พยายามที่จะหาตัวคุณลุงเสื้อขาวเนี่ย
ถ้าคุณลุงอยากจะชี้แจงนะหรืออยากจะแบบเล่าเรื่องฝั่งคุณลุงเนี่ย
ก็สามารถชี้แจงได้ติดต่อมาทางไทยรัฐทีวีได้นะคะ